ขุนตานอุโมงขุนตานจังหวัดลำปาง
กินอะไรดมอะไรดมอะไร กินอะไร
นี่ไงข่าวแรกของเราในช่วงนี้

ก็เลยได้กลิ่นเข้ามาเลยใช่ไหม
หอมหอย อยากกินเลยแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็ต้องถามก่อน
หอยหอมสรุปมีนะในประเทศไทย นี่แหละที่จังหวัดเลย
คือหอยหอมเนี่ยนะมันจะหาได้เฉพาะช่วงหน้าหนาวนี้ด้วย
แล้วตอนนี้กำลังฮิตเลยนะ หน้าตาเขาเป็นแบบนี้
พอพูดชื่อว่าหอยหอมหน้าตา เป็นหลอดอย่างนี้เหมือนหอยหลอด เป็นยังไง
นึกว่าหอยหลอดแต่ไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมครับ
ที่เห็นอยู่เนี่ยมันคือหอยหอมแล้วก็เป็นที่นี่ครับ
อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับเป็นตลาดเช้าที่นั่น
เขาบอกว่าขายดีทุกวันครับยิ่งช่วงนี้อากาศเย็นฝนตกพร่ำ
ก็ขายดิบขายดีครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามนะครับนางสาวนุดดานอกแก้อายุสี่สิบปี
ชาวตำบลร่องจิกอำเภอภูเรือจังหวัดเลยครับ
แม่ค้าขายหอยหอมเจ้าเดียวในตลาด
ด่านซ้ายบอกว่าขายมานานหลายปีแล้วนะ
เริ่มขายตั้งแต่ตีสามจนถึงเจ็ดโมงเช้าทุกวัน
และตามตลาดนัดทั่วไปของจังหวัดเลยนะครับ
โดยไปซื้อหอยหอมที่จังหวัดพิศนุโลก
มาครั้งละหลายร้อยกิโลกรัมเลยทีเดียว
ต้นทุนกิโลกรัมละสี่สิบบาทนะครับ
ก็นำไปขายเจ็ดสิบบาทวันหนึ่งขายได้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยกิโลกรัม
หากค่าใช้จ่ายเนี่ยเหลือกำไรวันละประมาณ สองถึงสาม บาท
สองถึงสามพัน บาทเลยทีเดียว โอ้ถ้า สองถึงสาม บาทได้ไม่ขายแล้วมั้ง โอ้ยถ้าอย่างนั้นก็เก็บเอาไว้ทานเอง
ดีกว่า สองถึงสามพัน บาทนั่นคือกำไรนะครับคุณผู้ชมครับส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยซื้อไปก็นิยมทำไปทำแกงอ่อม ผัด อา
เพราะว่ารสชาติเนี่ยมันอร่อยกว่าหอยขมเขาว่าอย่างนั้น

แต่นี่ก็ควรจะต้องล้างให้สะอาดเหมือนกัน
แล้วก็รสชาติมันเนี่ยจะบอกว่าหวานมัน

กิโลเลยนะขายหมดขายเกลี้ยงแหละครับคุณผู้ชมครับ
แม่ค้าก็ยังบอกอีกนะครับว่าหอยหอมหายากและจะมีลักษณะตัวยาวสีดำ
มีเฉพาะแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับเช่นน้ำตกหรือว่าตามซอกหิน
หากเป็นหอยหอมที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยแล้วล่ะ
ก็ตัวจะใหญ่อ้วนและเนื้อแน่นเป็นพิเศษครับบางวันเนี่ยนะครับ
ซื้อไปตั้งขายได้ไม่นานก็หมดเพราะว่าจะมีเฉพาะช่วงนี้
ช่วงหน้าหนาวเท่านั้นนะครับ คือคนซื้อเขาก็รู้ว่าช่วงนี้
อาหารอะไรมีอาหารอะไรมาเขาก็ไปรออยู่ที่ตลาดกันแล้ว
หน้าหนาวแบบนี้หอยหอม น่าทานนะคะแปลกดีนะคะ
ไปกันอีกหนึ่งที่ ที่เชียงใหม่ ปกติปกติอาหารเหนือชอบทานอะไรคะที่ไหน อ่าขึ้น
ชอบอยู่แล้วชอบพวกน้ำพริกน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่อง

น้ำพริกอ่องแกงฮังเลลาบคั่ว basic ไปวันนี้ จะพา จะพาคุณผู้ชมและคุณชนะ มีแบบspecial เลยเหรอ
พาไปรู้จักแกงกระด้างเขาบอกว่าขายดิบขายดีช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะคะ
ขายดีนักเจ้า

แต่เขาเป็นแกงไงเรียกว่าแกงกระด้าง
ในระยะนี้นะคะพ่อค้าแม่ค้าที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
นิยมทำแกงกระด้างขายเพราะว่าเป็นเมนูพื้นบ้านออกมาขายเฉพาะช่วงหน้าหนาวเท่านั้น
แกงชนิดนี้ไม่มีน้ำเหมือนกับชื่อ

เป็นก้อนสี่เหลี่ยมเหมือนวุ้นเหมือนที่เห็นไปนะคะ
แกงกระด้างเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าแกงหมูหนาวทำมาจากขาหมู
ส่วนของหมูที่มีไขมันเยอะนะคะ
ส่วนประกอบนี่ก็จะประกอบไปด้วยเอ็นมีไขมันด้วยพอนำมาเคี่ยวปรุงด้วยเครื่องเทศจะได้น้ำแกงที่ค่อนข้างข้นแล้วก็ค่อนข้างเหนียวนะคะ
หลังจากนั้นก็เทใส่ถาดค่ะก็

โอ้โหแล้วเนี่ยนะ ผมเห็นแล้วเนี่ยอยากทานมากเลยครับคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันดูแล้วท่าทางจะน่าทานนะ
เป็นวุ้นใช่ไหมคล้ายวุ้นแล้วก็ทานกับข้าวเหนียวไหม

เหมือนทานกับข้าวเหนียวร้อนนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอ้เจ้าแกงกระด้างเนี่ยมันก็จะคล้ายกับหมู

ในพื้นที่อื่นเขามีขายหมูหนาวแบบนี้อืม
เขาก็ขายดิบขายดีนะนิยมกินกับข้าวเหนียวร้อนๆเหมือนที่บอกไปนะคะแล้วก็เป็นเมนูที่ให้พลังงานค่อนข้างสูงเพราะว่ามีไขมันเยอะเนื่องจากมีส่วนประกอบไขมันแล้วก็โปรตีนด้วยอ่า

เจ้าของร้านก็คือคุณวันเพ็ญจรันเตนะคะเป็นเจ้าของร้านอาหารพื้นเมืองแถวสันป่าข่อยบอกว่าแกงกระด้างเป็นเมนูยอดนิยมของเชียงใหม่ในช่วงฤดูหนาวช่วงนี้ทางร้านจะทำแกงกระด้างขายทุกวันเลยขายเป็นชิ้นไม่ได้ขาย เป็นถุงนะคะเหมือน ขนมเลยชิ้นละห้าบาทนะคะขายคู่กับอาหารพื้นเมืองเมนูอื่นๆเอืม ครับป็นที่ชื่นชอบของ

เจ้าของเนี่ยระดับนายพลเลยนะ เป็นอดีตนักบินทหารบกจังหวัดลพบุรี ชื่อว่าพลตรีสุทัศน์อยู่นานอายุ เจ็ดสิบห้า ปีครับ
ท่านเนี่ยนะเขาก็เป็นประธานกองทุนเปิดร้านค้าประชารัฐ
นำข้าวราดแกงราคาสิบบาทออกมาเรียกลูกค้าที่บริเวณ
ร้านค้าประชารัฐกองทุนหมู่บ้านคลองขุนหมู่ที่ ห้า
ตำบลไผ่จำสินอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
เขาบอกอย่างนั้นมีประชาชนเข้าไปอุดหนุนจำนวนมาก
โดยเฉพาะช่วงเทศกาลและวันหยุดไม่ต้องพูดถึงแน่นเอียดเลยครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ดูสิครับตักแต่ละอย่างตัก

นี่ถ้าอยู่แถวแบบเอาแถวออฟฟิศก่อนก็ได้
สี่สิบนะ อืมนั่นน่ะสิไปลองฟังเสียงหน่อยครับ
ร้านค้าประชารัฐของเราก็จะมีทั้ง
ขายสินค้าโอท็อปนะที่ที่เห็นอยู่โน่นเนาะ
ขายสินค้าการเกษตรเนี่ยอย่างเงี้ยนะ

แต่ว่ามันไม่เป็นจูงใจ ให้ ลูกค้าเข้ามา
เราก็เลยจัดทำเป็นร้านข้าวแกงราคา สิบ บาทขึ้น
เพื่อจูงใจให้คนเนี่ยเขาได้มากินข้าว

ไม่ใช่คุณผู้ชมอย่างเดียวดิฉันก็อยากทาน
ใช่ฝากท้องได้เลย๑๐บาท
มันอิ่มแถมยังถูกด้วย มากด้วย
แล้วเขาบอกนะครับแต่ละวันจะมีกับข้าวสิบอย่าง

ให้ลูกค้าได้เลือกรับประทานตามใจชอบ
รวมทั้งอาหารและขนมหวานอื่นก็ให้เลือกรับประทาน
กลางบรรยากาศร้านค้าริมคลอง
พร้อมกับป้ายประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยว

คือกินไปดูป้ายไปหาไอเดียไปเที่ยวต่อ
บรรยากาศข้างร้านเขาก็ดูเป็นแบบ

มีปลูกต้นทานตะวันเอาไว้แต่ทานไม่ได้นะ

แล้วเขาก็มีผลิตภัณฑ์โอท็อปผลิตภัณฑ์
สินค้าทางการเกษตรด้วยไปที่เดียวครบเลย

มีหลายเรื่องราวโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
มีเรื่องราวของอาชีพที่น่าสนใจมาฝากคุณ

รวมไปถึงเรื่องราวแปลกประหลาด